แกะที่เปิดปาก อ่าไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร ยืนก็ได้ ตาม
สะดวกเลย ตามสะดวก
สามตัวเต็มๆเลยนะนี่ นี่
สามหนึ่งหนึ่งสามอะไร ไหนนะเห็น
เป็นเลขอะไร ที่บอกอะไรเจ็ดห้าเจ็ดหก ไหนไหนไหนอ๋อ หนึ่งตัวแล้วนี่สอง
เป็นเลขอะไร อันนี้เป็นสองเก้าไม่ใช่นะ
เบิ้ลเหรอ อ๋อ เบิ้ลค่ะ

เมื่อกี้มีสองแล้วก็มีห้ามีหกด้วย ใช่
แน่ แปะอยู่นี่ไง ถ่ายให้ดีๆเดี๋ยวจะขึ้น
กันถือว่ากัน แผ่นใหญ่หนาติดไม่อยู่ นี่ถ่ายไปดูที่บ้านใช่ไหมครับเนี่ย ใช่